ติดตามกันต่อกับข่าวเย็นไทยรัฐนะฮะมาดูความคืบหน้า
เรื่องของคดีหวยสามสิบล้านกันหน่อยนะฮะตำรวจกองปราบรามหอบพยานหลักฐาน
เป็นทั้งหมดเนี่ยเก้าแฟมด้วยกันคุณผู้ชมไปส่งสำนวนคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านนะฮะ
สั่งฟ้องครูปีชาแล้วก็เจ๊บ้าบินส่วนสำนวนของหมวดจรูนนั้น
ข้อหายักยอกของตกนั้นก็สั่งไม่ฟ้องครับ พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิด
ศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง หัวหน้าชุดทำงานคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทนะครับนำสำนวนการสอบสวนแล้วก็พยานหลักฐานจำนวน สาม ลัง แล้วก็แฟ้มคดี สอง สำนวน คือสำนวนที่ครูปรี
ชาไคร่ครวนกล่าวหามร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลยักยอกของตกรับของโจร
และสำนวนที่ร้อยตำรวจโทจรูลกล่าวหาครูปีชาและก็เจ๊บ้าบิน
ผู้ต้องหาคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านฐานแจ้งความเท็จ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา
ส่งให้กับพนักงานอายการนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจตรีชาญก็ระบุว่า
คดีนี้เริ่มทำสำนวนมาตั้งแต่รับโอนมาจากตำรวจภูทรภาคเจ็ด
โดยยึดเนื้อหาเดิมเป็นหลักแล้วก็ทางกองปราบ
ได้สอบสวนข้อได้จริงจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็เรื่องของหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เป็นหลักด้วยนะครับ
คดีอาญาและคณะทำงานสำนักงานคดีอาญาค่ะวันนี้ก็เป็นผู้รับมอบสำนวนนะ
แล้วก็มีการชี้แจงการรับสำนวนคดีโดยพนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้องสำนวน
ร้อยตำรวจโทจรูลกล่าวหาครูปรีชาแล้วก็เจ๊บ้าบิน
เรื่องของแจ้งความเท็จส่วนสำนวนที่ครูปรีชากล่าวหาหมวดจรูน
ยักยอกของตกรับของโจรพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องค่ะ
อธิบดีอายการยังบอกด้วยนะคะว่าสำนักคดีอาญาและสำนักงานอายการสูงสุด
ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบแล้วก็พิจารณาคดีนี้อย่างละเอียดค่ะ
ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหาคือครูปีชาแล้วก็เจ๊บ้าบินอยู่ในระหว่างการฝากขังนะครับ
ก็จะพิจารณาสำนวนให้ทันก่อนจะครบกำหนดฝากขัง
ครั้งสุดท้ายก็คือ สิบแปด เมษายน แต่ว่าขณะนี้ก็ไม่สามารถจะตอบได้ว่า
ใครนั้นเป็นเจ้าของลอตเตอรี่เพราะว่ากระบวนการยังไม่แล้วเสร็จนะ
ไม่สามารถจะตอบไปก้าวล่วงอำนาจศาลได้
ซึ่งเป็นหน้าที่ของกระบวนการทางแพ่งที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
โดยยืนยันนะครับว่าไม่มีความกดดัน
แล้วก็จะพิจารณาคดีไปตามพยานหลักฐานที่
พนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้กับสำนักงานอายการ
ไม่ใช่ตามกระแสกดดันจากสังคม
ขณะที่กรณีคลิปเสียงที่มีการพาดพิงว่ากองปราบนั้น
ไปรับผลประโยชน์ผู้บังคับการกองปราบเอง
ระบุว่าหากเป็นการกล่าวหาที่ตัวเขาเองจะไม่ถือโทษ
แต่ว่าจากการฟังคลิปเองก็มีการพาดพิงองค์กร

ยืนยันนะครับว่าจะดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ภายหลังจากการตรวจสอบคลิปต้นฉบับแล้ว
พร้อมยืนยันด้วยนะครับว่ากองปราบเอง

ทำคดีอย่างตรงไปตรงมา

ส่วนเรื่องที่มีการถอนฟ้องไปก่อนหน้านี้

แล้วก็ไม่ขอให้ความเห็นกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ